หรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
เกี่ยวก้อยครองหักนาน อยู่เคียงกันบ่พันไมตรี
คอยเสริมใจกันสร้างทุกวันให้เป็นวันดี
ให้รู้ว่าน้องยังมีอ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ ครับ แม่พอได้ฟังเสียง
คุณกุ้งร้องเพลงนะครับแล้วก็โล่งใจเลยนะครับเพราะว่าแหมเป็นคนที่มีความสามารถทางร้องเพลงเสียงเพราะมากนะครับการร้องเพลงก็อาชีพเลย
เอื้อนต่างก็วางใจได้ระดับหนึ่ง

อยากให้ครอบครัวนี้เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเลย
ได้เงินจากรายการของเราไปเยอะเนอะ
ก็เป็นเพลงแรกนะครับเพลงนี้เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ
ให้ผ่านไปให้ได้นะครับ
จะได้มีเงินสะสมจะได้ไม่กลับบ้านมือเปล่ากันเลย
เพราะฉะนั้นเรามาเฉลยกันเลยนะครับคุณกุ้งนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณกุ้งร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณกุ้งร้อง

ตอนนี้ร้องได้ในเพลงแรกรับราคา

จากเพลงแรงใจรายวันนะครับของคุณสิริพรอำไพพงศ์นั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงที่ไพร้อเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็มีความหมายดีด้วย
ก็ไม่น่าเชื่อว่าสาวแม่บ้านแม่บ้านนะครับทำงานแม่บ้านไม่เคยไปร้องเพลงที่ไหนเลยนะครับ
จะร้องได้ดีขนาดนี้แล้วก็ถูกต้องหมดเลยด้วย เงินตั้งหมื่นนึง
พี่กุ้งไม่ใช่หากันได้ง่าย
ว่าเงินหมื่นเลยคุณเป๊กขายหมูขีดละยี่สิบบาทเนี่ยเรียกแทบตายอะ
กำไรกำไร กำไรยังไงวันหนึ่ง
กำไรอะกุ้งอะประมาณวันหนึ่งสามร้อย สองร้อยกว่าบาทสามร้อย ถ้าเสา ถ้าเสาร์อาทิตย์อะจะได้อยู่ประมาณสามร้อย กำไร นะ
ถ้าวันธรรมดาก็อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบประมาณนี้

ก็ตอนแต่ก่อนเนี่ยนะคะแต่ก่อนที่ว่ายังไม่มีน้องก็ทำงานโรงงานค่ะทำงานโรงงานกินรายวันไป
และทีนี้เราก็คิดว่าเรามีลูกคนโตแล้ว

หัวหมูพะโล้นี่ตอนที่ทำสามียังช่วยอยู่ไหม?

จะตอกให้เราแล้วเราก็มานั่งโกนขน
โกนแล้วก็จัดการเตรียมน้ำ

หลังจากนี้ขั้นตอนทุกอย่างเป็นของเรา
ของเราคนเดียวเหมาคนเดียวเลยค่ะ
วันที่ต้องทำหัวหมูคนเดียวเล่าให้ฟังหน่อย

ปกติเวลาเขาไปซื้อหัวหมูเขาจะเป็นคนไป

ใช่เขาจะเข้าไปแย่งเข้าอะไรนะผู้ชาย

แต่วันหนึ่งเราต้องไปแย่งเอง

ความที่หนูไม่อยากหยุดหนูก็เอาปอด
ปอดแล้วก็มีไส้หน่อยหนึ่ง

เอาปอดเอาไส้เอากระเพาะอะไรไป
เวลาลูกค้าถามไม่มีหัวหมูเหรอ

วันนี้กุ้งไปซื้อที่ตลาดอื่น

คือตั้งแต่เริ่มหาหาวัตถุดิบก็ต้องแย่งกันแล้ว
ไหนจะต้องไปแย่งไปตอนไปขายอีกอะไรอีก
เอล่ะวันแรกเลยที่ภรรยาจะต้องออกไป
ไปเอาหัวหมูซึ่งเดิมเป็นหน้าที่เรา

แล้วผู้หญิงขับแล้วบางทีเส้นบ้านเส้นที่บ้านอะ
รถสิบล้อจะเยอะมากครับแล้วจะขับเร็วมาก ฮะ
เราก็เป็นห่วง ใช่ค่ะ

แต่พี่กุ้งก็ดูแล้วคือเป็นคนรักสามีมากเลยดีนะ
ดูแบบเอาล่ะในเมื่อมันถึงเวลาที่จะต้องต่อสู้แล้ว
ทำหน้าที่ค้าขายก็ค้าขายกันเต็มที่นะครับ
ใครไปแถวศาลายาตลาดเอื้ออาทรก็
หัวหมูพะโล้แสนอร่อยน้ำจิ้มรสเด็ด
แต่วันนี้มาทำหน้าที่นักสู้ชีวิตในรายการของเรากันก่อนนะครับ
ต้องการสองแสนบาทตอนนี้ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับคุณกุ้ง
ตอนนี้ไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนตอนนี้ได้หนึ่งหมื่นแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ

ก็เป็นอินโทรที่ยาวพอสมควร นะฮะช่วงแรกเห็นทำหน้างงอยู่แต่สักพักหนึ่งก็น่าจะนึกออก
เพลงอะไรคะพี่กุ้ง กินข้าวหรือยังใช่ไหม เป็นไงคะเพลงนี้ หนักใจมาก หนักใจมากเลย หนักใจมากเลย
เคยร้องมาบ้างไหมครับเพลงนี้หรือว่าเคยฟังมาอย่างเดียว
เคยฟังค่ะ เคยฟัง ชอบฟังค่ะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร้องตาม
เพราะเป็นภาษาอีสานด้วยบางทีเราก็ไม่ค่อยถนัด เราก็ได้แต่ฟังชอบดนตรี
การจะร้องครั้งแรกบนเวทีแห่งนี้มันก็ถือว่าเสี่ยงพอสมควร ใช้ตัวช่วยก็ได้นะครับ
ถ้ามันจำเป็นแล้วมันจะต้องใช้เพื่อให้ผ่านไปได้ก็มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับสามแผ่น
หรือจะไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่ถ้าคิดว่าร้องได้นะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณกุ้งครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
เรามีตัวช่วยให้สามแผ่นป้ายนะครับคุณกุ้งครับในเพลงที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

รองได้ให้หลานเพลงที่๒เพลงม้าครับ
กินข้าวและยังกำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย
คือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม
นับตั้งแต่อายห่างมาไกลเพื่อหางานทำ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทามใจ
งานหนักบ่อาย เจ้านายใจดีอยู่บ่
ข้าจ้างเคยขอได้ตามที่รอบ้างไหม
สู้งานนานเหินเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ
สุขภาพพลานามัย เป็นจั่งใดห่วงใยเหลือเกิน
ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
โทรศัพท์มาซับ
เมื่ออายถามไทยให้พอเพลิดเพลิน
กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน
วอนอายอย่าทำงานเพลิน มุ่งทำเงินจนเกินกำลัง
กินข้าวและยังอีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานสาย บัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างๆค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต